ความคืบหน้าคดีที่เกิดขึ้นที่พัทธลุงนะฮะ
ข่มขืนคุณยายที่เป็นเพื่อนบ้านกันอยู่บ้านใกล้กัน
คุณยายอายุเก้าสิบสี่ปีแล้วนะครับแล้วก็มีอาการหลงลืมนะฮะ
ปรากฏว่าหลานสาวเนี่ยไปเจอพอดี
ก็เลยไปแจ้งความกับตำรวจนะครับ
แล้วมีผู้ที่เป็นคนเท่าคนแก่สูงอายุในหมู่บ้านอีกหลายคน
บอกว่าเนี่ยก็ถูกแบบนี้เหมือนกันผู้ชายคนนี้นี่ก่อเหตุแบบนี้เหมือนกัน

ถูกต้องนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับ
ที่ตำบลควนมะพร้าวอำเภอเมืองพัทธลุงญาติของคุณยายวัยเก้าสิบสี่ปี
พามาแจ้งความกับสพเมืองพัทธลุง
หลังคุณยายถูกในเชือบพานเงินอายุหกสิบสามปี
ที่เป็นเพื่อนบ้านเข้าไปข่มขืนถึงในบ้าน
หลานสาวของยายบอกว่ายายเป็นคนหลงลืม
อาศัยอยู่กับลูกชายอ่าส่วนตัวเองกับแม่เนี่ย
อยู่ที่บ้านอีกหลังหนึ่งที่อยู่ติดกัน
ขณะเกิดเหตุยายอยู่บ้านคนเดียวระหว่างนั้นในเชือบ
ซึ่งเป็นเพื่อนบ้านแวะมาหาบอกว่าจะมาเยี่ยมยาย
ปกติก็ชอบมาดูแลยายอย่างนี้บอกว่ารักยายเหมือนลูก
เอ้ย เคารพยายเหมือนตัวเองเนี่ย รักยาย
เป็นลูกเนี่ยรักยายเหมือนเป็นแม่
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยชอบมาหายายบ่อย
แล้วพอวันนี้เนี่ยเมื่อวานเนี่ยนะ
หลานมาเจอพอดีฮะกำลังก่อเหตุอยู่พอดี
ทำไมเลยเอ็ดวันไม่แกเราเราก็เดินตามไปเลย วัดแกต้องไปนี่ตึงแกเดินแกยืนเราอยู่แบบเนี้ย แกยืนเราเราเล่นตาตาตึงเราวิ่งไปบอกแม่เขาที ถ้าเราไม่เห็นเราไม่โป๊กันที
คือหลานสาวบอกเห็นคาตาเลยอะ ค่ะ
แม้ว่าผู้ต้องหาจะแบบปฏิเสธว่าไม่ได้ทำเนี่ย

วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่ตะบนควนมะพร้าวนะครับ
บ้านของผู้เสียหายก็มีญาติญาตินะมีลูกมีหลาน

หลานสาวบอกว่าสภาพจิตใจของยายก็ปกติดีเหมือนกับทุกวันนะ
เพราะว่ายายจำอะไรไม่ค่อยได้
หลงลืมไม่ค่อยรู้หรอกว่าแต่ละวันเนี่ยมันเกิดอะไรยังไงขึ้นบ้าง
แม้แต่ตอนเกิดเหตุเมื่อวานนี้ที่ไปโรงพักนะ
ยายก็ยังจำไม่ได้เลยว่าเมื่อวานไปไหนมาบ้าง
แต่ลูกหลานทำใจยอมรับกับเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ได้
หดหูใจมากกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับครอบครัว
ขอให้ตำรวจดำเนินคดีกับคนทำผิดจนถึงที่สุด
และยืนยันว่าจะไม่มีการเจรจายอมความอะไรทั้งสิ้น

นาทีก็แกลืมแล้ว อืม

ก็คือใครว่างก็จะมานั่งกับเพื่อน

สภาพจิตใจของญาติญาติตอนนี้ย่ำแย่ไหม

ก็ควรถามหมดว่าเหตุการณ์นี้จริงเหรอ
ว่าจริงถ้าเป็นไม่ใช่เรื่องจริงจะไม่พูด
เพราะว่าเกิดความเสียหายกับวงตระกูลของเรา
ไม่ยอม ไม่จนได้เลยว่ามันยุ่นเดียวตั้มมาก

ไม่ยอม ไม่เคลียร์ ไม่เป็นไม่เคลียร์ไม่ตกลงอะไร
พอเรื่องนี้แพร่สะพัดออกไปนะครับ

ปรากฏว่ามีผู้ที่เป็นผู้เสียหายอีกหลายคน
ที่เขาออกมาเปิดเผยเรื่องราวว่าถูกชายวัยหกสิบสามปี

อย่างผู้หญิงสูงวัยคนหนึ่งที่เป็นม่ายนะ
บอกว่าเคยถูกพูดจาชักชวนจากผู้ชายคนนี้

บางคนบอกว่าถูกจับอวัยวะเพศก็มี

เขาก็เหมือนกับว่าอายอย่างนี้
มีหญิงคนหนึ่งอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีอยู่ในหมู่บ้าน
บอกว่าถูกผู้ต้องหาเนี่ยชวนหลับนอนด้วยนะ

เรื่องมันว่าแต่ว่าเราให้
แต่นายไม่
งั้น กักป่าไปวัดนะที่เอามือไปกักตี แกเป็นเด็กล้วนแกเดินกระก้าวไปน้อยแกแกไป

แล้วก็ชอบรับบริการให้กับผู้หญิงที่มีอายุในหมู่บ้านอย่างเงี้ยค่ะอ่า
ก็คงจะใช้อาศัยจังหวะช่วงนี้แหละเป็นปัจจัยต่อการก่อเหตุ
เพราะว่ามันง่ายเนื่องจากรับเข้าไปแล้วก็อยู่ลำพังนะครับ
ส่วนผู้ต้องหาภรรยากับญาติมาประกันตัวไปนะครับใช้หลักทรัพย์เป็นเงินสดหนึ่งแสนบาทนะฮะ
ได้ประกันไปตั้งแต่เมื่อคืนนี้ พันตำรวจโทนพรัตน์แก้วใจพนักงานสอบสวน
สพเมืองพัทธลุงบอกว่าจากการสอบสวนผู้ต้องหายังให้การภาคเศษ
ก็คือยอมรับว่าเข้าไปในบ้านของยายจริงในวันเกิดเหตุเนี่ยแต่จะไปขอเข้าห้องน้ำไม่ได้ข่มขืนยาย
ที่มาเห็นเนี่ยคือแค่ไปจับไหล่เพื่อหยอกเยาว์ยายเล่นเท่านั้น
เพราะว่ารักนับถือยายเหมือนแม่อีกคนนึง แต่ตำรวจตรวจสอบแล้วพบคราบอสุจิ
ติดอยู่ที่กางเกงของผู้ต้องหานะฮะแล้วก็ส่งผู้เสียหายไปตรวจร่างกายแล้ว
เพื่อใช้เป็นหลักฐานประกอบสำนวนคดี
เรื่องต้นแจ้งข้อหาเอาไว้ก็คือบุกรุกเคหสถาน
และข่มขืนกระทำชำราวหญิงอื่นที่ไม่ใช่ภรรยาตัวเอง
เจ้าหน้าที่ได้สอบพยานบุคคลเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้
เหลือเพียงรอพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
ซึ่งต้องใช้เวลาอีกประมาณหนึ่งเดือนผลถึงจะออกมา
ตำรวจยืนยันว่าเรื่องนี้จะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายนะครับ
และถ้ามีผู้เสียหายคนอื่นจะแจ้งความเพิ่มเติม
ก็สามารถไปแจ้งความเพิ่มเติมได้

ก็มีหลายคนด้วยที่ประสบเหตุแบบนี้